อดีตสามีใช้มีดนะครับบุกไปแทงอดีตภรรยา
น้องภรรยาเข้ามาห้ามโดนแทงไปด้วยตอนนี้อาการโคม่า
แล้วคนร้ายเนี่ยหนีเข้าป่าอ้อยแล้วป่าอ้อยไม่ใช่สิบไร่ยี่สิบไร่
กี่ไร่อะ ป่าอ้อยเนี่ยนะครับพื้นที่ขนาดสามร้อยไร่ต้องเอาฮอมาบินดูอะ
ดูตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอะไรแล้วไม่เห็นเห็นเลยคือกล้องวงจรปิดอยู่ภาพ
นี่พามาขึ้นรถกระบาดจะไปโรงพยาบาลแล้วนี่แหละครับ
ตรงนี้เป็นร้านค้าในตะบนหนองชัยศรีอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำครับ
อยู่บ้านอยู่ข้างบ้านคนเจ็บนะ
บันทึกเหตุการณ์หลังจากอดีตสามีบุกมาแทงอดีตภรรยา
แล้วได้ยินเสียงชาวบ้านร้องเออะโวยวายใช่ไหม
จากนั้นก็จะเห็นคนเจ็บทั้งคู่นะครับพยุงกันขึ้นรถกระบะไปโรงพยาบาล
เหตุเกิดตั้งแต่เช้าเลยนะหกโมงเช้ายี่สิบห้าตุลาคมครับ
นายภูวิทย์ชวนลำหรือว่าถังถังเนี่ยอายุสี่สิบสองปี
ไปเอามีดทำครัวแล้วบุกไปทำร้ายนางสาวกาญจนาจันทนสารหรือครูการ
อายุสามสิบแปดปีเป็นอดีตภรรยาครับนะครับไปแทงถึงบ้านเขาเลย
แทงเข้าตรงไหนอะใต้ราวนมแล้วก็ตามตัวเนี่ยมีสี่แผล
นี่ผู้ก่อเหตุคือคนขวามือนะส่วนคุณจันดาจันทนสารหรือคุณจอย
อายุสามสิบหกปีเป็นน้องของครูการฮะ เป็นน้องของครูการถูกแทงครับ ครับ
เข้าใต้ราวนมเหมือนกันเลยแล้วท้องด้วย สองแผลนะครับ โอ้สองแผล
ตอนวิ่งไปช่วยพี่ หลังก่อเหตุครับในถังเนี่ยหนีนะครับ
หนีออกทางหลังบ้านไปแล้วข้างหลังบ้านเป็นป่าอ้อยนะครับ
ก็เข้าป่าอ้อยไปนี่ นี่คือด้านหน้าเท่านั้น โอ้โห ครับ
คุณผู้ชม มุมสูงมันสุดลูกหูลูกตาเข้าไปน่ะ ถ้ามุมสูง
กว่าไร่ครับตำรวจสภหนองหงนะครับส่วนที่กำลังปิดล้อม
โอ้มันกว้างซะเหลือเกินทำยังไงอะประสานขอเฮลิคอปเตอร์ตำรวจเลยนี่
เพื่อติดตามหาคนร้ายในแล้วยกตัวขึ้นไปแล้วบินอยู่บินอยู่
พยายามใช้ไอ้ใบพัดเนี่ยเป่าเป่าไอ้ใบอ้อยนะ
ให้มันลู่ลมพยายามเดี๋ยวเผื่อจะเห็นไม่เห็น
ไม่เจอ จังหวะนี้อันนี้ต้องถามพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดคือคนที่เคยแบบทำข่าว
คือถ้าเกิดเห็นคนเนี่ยมันจะเห็นว่าแบบกำลังวิ่งหนี
เห็นคือบางทีลมมันจะช่วยอย่างนี้นะคือลมมันจะพัดพัดใบอ้อย
ถ้าใครซ่อนอยู่เนี่ยเราก็จะเห็น เพราะเขาไม่ได้บินสูงครับ
จำเป็นไหมแบบอีกพวกเครื่องตรวจจับความร้อนหรืออะไรอย่างนี้แบบ

มันกว้างจนไม่รู้จะต้องใช้ตรงไหนไงจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ไป
คือถ้าคนร้ายที่หลบหนีอยู่ถ้าวิ่งมันจะเห็น

ใช่นิ่งเนี่ยคือต้องใช้เลยบินต่ำ
บินต่ำแล้วก็ใช้ลมเป่าเป่า
ลมมันจะแรง๑มันจะเปิดใบอ้อยให้เห็นตัวคน
กับสองคือคนมันจะทนแรงลมไม่ไหวมันจะวิ่งหนี
นี่แหละแต่ว่าบินได้ไม่นานครับฝนตก

ก็ต้องยุติภารกิจอย่างนี้ก็หาตัวไม่เจอดิ
ยุติไปก่อนจนกระทั่งสองทุ่ม
สองทุ่มวันเดียวกันนี่แหละตำรวจจับได้ไหม
ตำรวจจับในถังได้นี่ล็อกใส่กุญแจมือเรียบร้อย

เขาเดินกระเพกกระเพก อ่านี่นี่นี่คงได้รับบาดเจ็บระหว่างหลบหนี
ถังสารภาพบอกว่าผมมาอยู่กินกันเมียอยู่กินกับเมียมายี่สิบปีลูกสามนะพี่ลองคิดดู
นะ หลายปีก่อนผมขายที่นาได้ผมขายบ้านได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ล้านเจ็ดแสนบาท ตอนนั้นก็ให้เงินนะครับอดีตเมียเอาเธอไปเก็บไป
เธอเอาไปเก็บปรากฏว่าเมียเปลี่ยนไป
เมียเปลี่ยนไปนะครับมักจะหาเรื่องทะเลาะแล้วตีตัวออกหากนะ
แล้วก็แยกกันอยู่แยกกันอยู่ปีนึงตัดสินใจหย่ากันซะแล้วกันเมื่อสามเดือนก่อน
ตั้งแต่เลิกกันเขาบอกเขาคิดมาก แล้วทำไงอะ
คิดมากเสพยาว่ะ ใช่เหรอพี่ พี่คิดมากพี่เสพยายอมรับว่าก่อนจะไปก่อเหตุ โอ้ย

ขอโทษอดีตแฟนนะครับกับลูกแค่นั้นครับคนอื่นผมไม่ขอโทษ

อ่า น้ำแข็งดอม คนละม้วนอีกแล้ว ครับ ค่ะ
เมื่อกี้เป็นม้วนของผู้ก่อเหตุเอาม้วนฝั่งฝั่งบ้านที่เขาเสียหายบ้างได้ไหม
มาเลย นางสาวสลันรัฐ ปริวันตะโกอายุสามสิบแปดปี
น้าสาวของครูการบอกนักข่าวนะจ๋าแจ่มสีฟังฉันนี่
หนังคนละม้วนอาศัยม้วนฉันบ้างยืนยันว่าที่ครูการเลิกกับในถังอะ
ไม่ใช่จะฮุบเงินในถังอะไรแต่ที่เลิกเพราะว่าถังติดยา
ไหนเขาบอกเขาเพิ่งเสพตอนเลิกติดมานานแล้ว
ไม่ทำการทำงานนะครับไม่ใช่เพิ่งติด
พอเสพแล้วมักทะเลาะกับเมียทะเลาะกับเมียจนเมียทนไม่ไหวนะ
สำหรับนะครับอาการของครูการตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
แต่น้องครูการเนี่ยโคม่าคนไปช่วยเนี่ยตอนนี้อยู่ไอซียู
เบื้องต้นเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในถังทำร้ายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเม็ดแอมเฟตามีน